คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
ช่วงดึกคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาก็คือสองพฤศจิกายน
กับแม่ทะเลาะกันที่ถนนสาธารณะหน้าบ้านนี่แหละ

ลูกชายก็กลัวว่าแม่จะถูกพ่อทำร้ายร่างกาย
ลูกชายก็เข้าไปห้ามแต่พ่อมีปืน
พ่อก็ชักปืนออกมาปรากฏว่าโอ้โหกระสุนเข้าลูก
ตอนแรกเนี่ยลูกบาดเจ็บสาหัสนะสุดท้ายเสียชีวิตในวันถัดมาโอ้โห
แล้วตอนแรกพ่อตามรายงานข่าวตอนแรกบอกพ่อหนีไป ครับ
แต่ว่าพ่อมอบตัวในวันรุ่งขึ้นตอนเกิดเหตุคือช่วงดึก
มอบตัวอีกทีก็คือเช้าอีกวันหนึ่งตำรวจก็ควบคุมตัวไปดำเนินคดีนะคะ
พ่อที่ก่อเหตุเนี่ยชื่อว่านายวิสุทธิพันเพ็งอายุสี่สิบสี่ปีนะคะ
แม่ชื่อว่านางสาวรัตนาวดีอายุสี่สิบสี่ปี
ลูกชายชื่อว่านายปริวัติอายุสิบเจ็ดถูกยิงเสียชีวิตเมื่อวาน
เราส่งติค่ะคุณกิติศักดิ์วีราชัยเจริญสุขนักข่าวของเราไปคุยกับแม่ค่ะ
นางสาวรัตนาวดีเนี่ยค่ะแม่เล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุ
ลูกชายไปรับจัดดอกไม้ให้กับร้านในตัวเมืองเดชอุดม
เห็นรถกระบะของพ่อจอดอยู่ที่ร้านคาราโอเกะ
ซึ่งก็เป็นร้านที่พ่อไปติดพันธุ์สาวอยู่ในร้านแล้วก็คนในครอบครัวก็รู้กันดี
ก็เลยโทรศัพท์บอกให้แม่รู้ ตัวแม่ก็เลยชวนญาติ ขี่รถจักรยานยนต์ตามไป
แล้วก็ไปทะเลาะกับสามีหน้าร้าน ลงไม้ลงมือกันด้วยนะคะ
แต่ก็บอกว่าเอาอย่างนี้มาเคลียร์กันที่บ้าน พ่อกับแม่ก็เลยจะมาเคลียร์กันที่บ้าน
แต่ระหว่างทางเนี่ยค่ะตัวพ่อไม่ได้ตามกลับไป
แวะที่บ้านพี่ชายที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุนี่แหละ
แม่ก็เลยขี่รถจักรยานยนต์ย้อนกลับไปหาแล้วก็ไปทะเลาะกันอีกที่หน้าบ้านพี่ชาย
จังหวะนั้นนะคะ นายปริวัติหรือน้องฟลุ๊กอายุสิบเจ็ดปีซึ่งเป็นลูกเนี่ยนะคะ
ก็ขี่รถจักรยานยนต์มาดูแม่ด้วยความเป็นห่วงกลัวว่าพ่อจะทำร้ายแม่
พอลูกชายไปถึงจอดรถข้างทางแล้วก็เดินเข้าไปหาแม่
พ่อตะโกนถามว่ามาทำไม ไม่ต้องมายุ่งเรื่องของพ่อกับแม่
ลูกชายก็เลยตอบพ่อว่าอย่าทำแม่นะ พ่อก็ตะโกนกลับไปอีกว่าอย่ามายุ่ง
แล้วก็เดินไปหยิบปืนเป็นปืนไทยประดิษฐ์นะคะจุดสามแปด
อยู่ในบ้านพี่ชายออกมา เหมือนกับมาขู่แต่ระหว่างที่ยกปืนขึ้นเนี่ยค่ะ
ปืนลั่นออกไปหนึ่งนัดโดนลูกชายเต็มเลย
ตอนนั้นเนี่ยทั้งพ่อทั้งแม่ตกใจมากนะคะตัวพ่อที่ถือปืนแล้วก็ชักปืนขึ้นมาเนี่ย
ทิ้งปืนเลยอะค่ะวิ่งไปกอดร่างลูกชายเอามือเช็ดเลือดแล้วก็ร้องไห้
แม่ก็วิ่งไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้าน นำลูกส่งโรงพยาบาล
ลูกชายถูกยิงเข้าที่ขมับอะค่ะคุณผู้ชมขมับซ้ายทะลุออกกระโหลกด้านบน
แล้วกระสุนโดนจุดสำคัญก็เลยเสียชีวิตนะคะ หลังเกิดเหตุ
ตัวแม่เนี่ยค่ะบอกว่าตัวพ่อก็ไม่ได้หลบหนีไปไหนนะ
ไปมอบตัววันถัดไปนะคะช่วงเช้าวันถัดไป
ตำรวจก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
มีอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต แม่บอกว่า เชื่อว่าพ่อเองก็ไม่ได้มีเจตนาจะยิงลูกหรอกเพราะว่ารักลูกมากโดยเฉพาะน้องฟลุก
รักมากจริงๆคือน้องฟลุ๊กเนี่ยเป็นคนที่มีบุคลิกเหมือนผู้หญิงจะกอดจะหอมแม่ตลอดเวลา ทั้งกอดแม่ทั้งกอดพ่อตลอดเวลาแบบนี้คือใกล้ชิดกันมาก
เหตุการณ์นี้ตัวแม่บอกว่าเชื่อว่าพ่อน่าจะเมาด้วย ก็เลยวิ่งไปเอาปืนแล้วก็ชักปืนขึ้นมา ครับ
แล้วคนที่ถูกลุกหลงจนเสียชีวิตก็คือลูกแท้ของทั้งคู่

กันลูกก็ว่าแค่นั้นล่ะเพิ่นก็

พอกระสุนมันนี่มันก็ล็อกไปซื้อหน้าลูกเลย

ทางด้านนายธนารักษ์สมศรีเพื่อนร่วมงานที่ร้านจัดดอกไม้ที่น้องฟลุ๊กไปทำงาน
ก็เปิดเผยนะคะว่าก่อนน้องฟลุ๊กจะเสียชีวิตก็มีรางสังหรณ์เกี่ยวกับน้องฟลุ๊กด้วยนะ
คือปกติเนี่ยน้องฟลุ๊กจะเป็นคนที่ผิวพันธ์สดใส
แต่ช่วงหลังเหมือนกับดูหมองคล้ำไปอะค่ะ
เพื่อนก็ไม่ได้เอกใจอะไรแต่มันมีเหตุการณ์หนึ่ง
เพื่อนคนนี้บอกว่าก็ไปกินข้าวกันนะที่ร้านอาหาร
อยู่หมาเห่าใส่น้องฟลุ๊กแบบเห่าหนักมากอะ
แล้วสุนัขก็ตะกุยดินใส่ใส่น้องฟลุ๊กด้วย
แล้วมันมีเหตุการณ์ก็คือ เขาเห็นว่าน้องฟลุ๊กไม่มีเงาหัวตอนที่นั่งอยู่หลังรถกระบะของร้านจัดดอกไม้
เพื่อนบอกเพื่อนเห็นแบบนี้เลยแต่ตอนนั้นไม่กล้าทักจริง
จุดอับจุดมืดแล้วคือช่วงตอนนั้นมันเหมือนมีอุบัติเหตุแล้วคือเรากลัวเราเลยจะหันหลังไปคุยกับฟุกคือแล้วคือฟุกจะนั่งท้ายกระบะผมจะนั่งอยู่บนกระบะ ผมก็หันหลังเออผมหันหน้าไปหาฟุกคือฟุกเขานั่งหันหลังให้ผมผมก็มองเห็นไปคือไม่เห็นช่วงคอเขา ผมไม่เห็นช่วงคอเขาตอนแรกผมคิดว่า หรือมันจะเป็นมุมมืดไม่งั้นเราก็สายตา ฝาดไปเอง
ก็เลยตัดสินใจคือรอคือมองเขาจนกว่าจะถึงแสงไฟ
พอมันไปเจอแสงไฟปุ๊บเราก็เห็นว่าเขาไม่ได้ก้ม
คือเขาก็นั่งหันหลังปกติคือตอนนั้นผมผมก็กลัวผมก็ไม่กล้าไม่กล้าทักเพื่อนว่าเขาไม่มีหัว
คือตอนนั้นผมก็คิดว่ามันเป็นตาฝาดหรือเปล่าหรืออะไรยังไง
ก็มีเพื่อนที่โรงเรียนของน้องฟลุ๊กนะครับที่เจอเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เหมือนกันนะครับ
ที่เล่าให้คุณกิติศักดิ์ฟังนะฮะ
เพื่อนบอกว่าฟลุ๊กเนี่ยเคยมาบ่นให้ฟังเกี่ยวกับปัญหาในครอบครัวนะครับ
แต่มันมีเรื่องแปลกก็คือก่อนที่จะรู้ข่าวเรื่องฟลุ๊กเสียชีวิตนะ
โทรศัพท์มือถือของเพื่อนเขาเนี่ยแบตหมด
แล้วอยู่ดีดีมันก็เปิดขึ้นมาเองอีก ค่ะ
แล้วตอนนั้นพอเปิดขึ้นมาเองมีคนโทรเข้ามาบอกว่าฟลุ๊กตายแล้ว
ก่อนวันที่เกิดเหตุน่ะประมาณสามทุ่มกว่าโทรศัพท์แบตแบตผมน่ะหมดแล้วมี
แล้วมันดับแล้วทีนี้อยู่ดีมันก็ติดมีคนโทรมาบอกว่าน้องฟุ๊กเสียแล้วนะ
น้องต้องทำใจนะฟุ๊กไม่อยู่แล้วผมก็
ผมก็เลยพูดว่าพี่ครับมันไม่ใช่เรื่องตลกนะครับที่จะมาพูดแบบนี้
แล้วทีนี้ผมก็โทรไปหาน้องเขาน้องก็บอกว่ามันเป็นเรื่องจริงครับ
ตอนนี้เขาน่ะส่งไปที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ที่อุบลแล้ว
ฟุ๊กนี่เป็นคนนิสัยดีมากรักเพื่อนในห้องแบบไม่ว่ากิจกรรมโรงเรียนฟุ๊กก็ช่วยเหลือตลอดครับ
สำหรับศพของน้องฟลุ๊กนะครับครอบครัวตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านพักนะครับ
จะมีพิธีชาปนกิจในวันพุธที่หกพฤศจิกายนนี้ที่วัดสิริสารคุณที่ตำบลเมืองเดชอำเภอเดชอุดมนะครับ